นาทีโดยประมาณก็จะมาเจอกับพวกเราสองคนแบบนี้นะครับ

เรื่องแรกที่อัปเดตกันนะครับเรื่องของผู้ประกันตนมาตราสามสิบ

ถูกต้องค่ะบางคนก็ได้ตั้งแต่วันแรกอย่างดิฉันได้วันแรกเลย
คุณชนะได้วันถัดมาซึ่งเขาก็เรียงตามเลขบัตรประชาชนนั่นเอง
แต่ทีนี้จะมีบางกลุ่มบางคนนะคะที่อาจจะยังไม่ได้รับเงินในส่วนนี้
หล่นหรือเปล่าอย่าเพิ่งตกใจเดี๋ยวเขามีรอบเก็บตกมอบให้อีกครั้งหนึ่ง
ไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยค่ะ
นายเทียนรัฐนวมวัฒน์โฆษกระทรวงแรงงานฝ่ายการเมืองนะคะ
บอกว่าโครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา สามสิบ
ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ
ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
ก็คือจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม

จะมีการจ่ายเงินให้กับผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสาม
ซึ่งจ่ายเงินรอบแรกไปแล้ววันที่สี่ถึงวันที่หกก็คือวันนี้
วันละหนึ่งล้านคนเพราะว่าสามารถโอนได้วันละหนึ่งล้านบัญชีเท่านั้น
โดยเป็นการโอนเงินเข้าพร้อมเพลย์พร้อมเพลย์บัตรประชาชนนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาสองวันคือสี่และห้าสิงหาคมเนี่ยนะคะ
มีผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามได้รับเงินโอนคนละ สองพันห้าร้อย บาทไปแล้ว
จำนวนถึง หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือได้ถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ครับ
แต่ก็ยังมีผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามอีกจำนวนมากนะคุณชิสานะ
ที่ยังได้รับการโอนเงินไม่สำเร็จก็มีสักประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยสิบสาม คน
ด้วยสาเหตุที่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนนะฮะก็คือสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
จำนวนนี้ก็สัก หนึ่งแสนห้าหมื่น เกือบๆ หนึ่งแสนหกหมื่น คน
และจากสาเหตุอื่นอีกอย่างเช่นบัญชีปิดหรือไม่มีความเคลื่อนไหว

สามพันห้าร้อยห้าสิบสาม คนเอางี้แล้วกันเตรียมไปผูกพร้อมเพย์ให้มันเข้ากับเลขบัตรประชาชนจะดีกว่า
เพราะว่ายังมีผู้ที่ผูกพร้อมเพลย์กับหมายเลขโทรศัพท์แล้วยังไม่ได้เงินเนี่ยประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์

ใช่ค่ะใครที่ตกหล่นอยู่เนี่ยไปตรวจสอบข้อมูลของตัวเองนะ
ใช่ครับก็ไปเช็คได้ว่าเงินมันเข้าบัญชีหรือยังยังไงซะให้รีบติดต่อไปยังธนาคารโดยด่วนจะดีกว่า
ส่วนใครที่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนเนี่ยผมบอกแบบนี้ให้รีบดำเนินการผูกบัตรบัญชีให้เป็นพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชน
ให้ดำเนินการเปิดบัญชีหน่อยไปเคลื่อนไหวมันหน่อยนะคะแล้วก็ผูกพร้อมเพลย์เลขบัตรประชาชนให้แล้ว
เสร็จภายในวันที่เก้าสิงหาคมนี้
จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยา
ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินให้อีกรอบ

วันที่สิบสามสิงหาคมค่ะ

แต่ว่าต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่เก้า

แล้วก็แจ้งสาเหตุของคนที่ตกหล่นด้วยว่า
เหตุใดจึงโอนเงินเข้าบัญชีไม่ได้

จดเว็บไซต์แล้วก็เบอร์โทรเอาไว้เลย
มีคำถามข้อสงสัยอะไรโทรสอบถามกันได้เลยนะคะ
ที่มาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ไม่อยากให้ตกหล่นเรื่องของสิทธิ์นะ
ที่ทุกคนควรจะได้รับนะครับ
ไปดูเรื่องของตัวเลขกันหน่อยแล้วกันนะครับ
เรื่องของตัวเลขของผู้ติดเชื้อเราก็ดูกันทุกวันอยู่แล้ว

เรื่องของตัวเลขของผู้ป่วยที่เดินทางไปรักษาตัวที่บ้านเกิด

มีตัวเลขที่น่าสนใจเอามาให้ดูกันเนี่ย

เรื่องของการอัปเดตสถานการณ์ผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ที่เขาเนี่ยขอเดินทางกลับไปรักษาตัวที่ภูมิลำเนาบ้านเกิด

ผู้ป่วยที่ขอเดินทางกลับบ้านเกิดไปรักษาเนี่ย
ก็มีจำนวนประมาณสัก เก้าหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบสี่ ราย

จะมาจากกระทรวงสาธารณสุขจากเคสผู้ป่วย

จะแบ่งการส่งผู้ป่วยจากกรุงเทพและปริมณฑล

ใช่ค่ะโดยจะแบ่งตามนี้นะคะ

เขตสุขภาพ หนึ่งถึงสาม จะเป็นของภาคเหนือค่ะ
เขตสุขภาพสี่ถึงห้าจะเป็นภาคกลาง
เขตสุขภาพหกคือภาคตะวันออก
สุขภาพเจ็ดถึงสิบจะเป็นของภาคอีสานนะคะ
ส่วนเขตสุขภาพ สิบเอ็ดถึงสิบสอง นั้นจะเป็นของภาคใต้

พบว่าผู้ป่วยจากเขตสุขภาพภาคอีสานเนี่ย
จะมีจำนวนผู้ป่วยเดินทางกลับเกินครึ่ง
ของผู้ป่วยจากเขตอื่นที่เหลือรวมกัน

ไม่ใช่ให้คุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดต้องตกใจนะ
คือภาครัฐก็จะมีมาตรการในการช่วยเหลือแล้วก็ดูแลอย่างเคร่งคัดอยู่แล้วนะครับ
แต่ที่บอกไว้แบบนี้เพราะว่ามันจะมีจุดพีคไง
พีคในเรื่องของเตียงจำนวนเตียงที่จะใช้ในการรักษาผู้ป่วยนะครับ
ซึ่งภาพรวมเตียงทั่วประเทศเนี่ยยกเว้นนะยกเว้นในเขตกรุงเทพเนี่ย
ก็จะมีเตียงอยู่สักประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เตียง

ใช้ไปแล้วเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เตียง
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอะครับ
แล้วตอนนี้นะครับยังมีเตียงที่คงเหลืออยู่นะครับ
อยู่ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เตียง
ลองคิดดูแล้วกันเหลืออยู่แค่นี้แล้ว
แล้วในแต่ละเขตสุขภาพตามกราฟิกที่เราขึ้นตรงหน้าจอนะครับ
ซึ่งหากในอนาคตนะยังมีจำนวนผู้ป่วยที่สูงขึ้น
น่าเป็นห่วงครับว่าเตียงสำหรับผู้ป่วย
ซึ่งเป็นผู้ป่วยที่ถูกประเมินว่าอยู่ในกลุ่มสีเหลืองและสีแดง
ที่ต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลและต้องการเตียง

แต่สำหรับกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวนะทางภาครัฐเนี่ย
ค่ะก็จะมีอุปกรณ์หยุกยาในการดูแลนะคะ
แต่ว่าเห็นตัวเลขแบบนี้ก็ให้พวกเราพึงระวังรักษาสุขภาพให้ดี
คนที่ป่วยแล้วก็ดูแลตัวเองให้หายไว
ก็จะได้มีปริมาณเตียงที่ว่างเพิ่มขึ้น
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็ไม่อยากป่วยหรอกแต่เรามาบอกกันแบบนี้นะครับเพื่อจะได้ลดอัตราเสี่ยง
อยู่บ้านได้ก็อยู่บ้านไปก่อนเนาะถ้าไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปไหนนะครับ
ดูตัวเลขกันแล้วนะคะช่วงหน้าเรามาดูเหตุเพลิงไหม้หน่อยค่ะคุณผู้ชม
เหตุเพลิงไหม้ที่ว่านี้นะคะไหม้ตำหนักเจ้าพ่อสามเสียนโอ้โหไฟลุกโชนขนาดนี้
วอดวายเสียหายขนาดไหนช่วงหน้าตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในช่วงนี้ไม่รอช้าไปติดตามข่าวสารกันดีกว่านะครับ
ไปเจอกับเหตุเพลิงไหม้ครับเขาว่ากันว่าอาจจะเกิดจากเหตุไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
เพลิงเนี่ยลุกไหม้ตำหนักเจ้าพ่อสามเสียนที่เชียงรายโอ้โหไหม้วอดทั้งหลังเลยล่ะครับ ออกมาก่อนเด้อออกมาก่อน
โอ้โหนี่ น่ากลัวนะภาพเหตุการณ์เนี่ยครับเปลวไฟลุกไหม้อย่างรุนแรง
พร้อมกับกลุ่มควันที่มันโอ้โหควันขโมง พวยพุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ย
น่ากลัวจริงจุดนี้นะครับเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวครับดัดแปลงทำเป็นตำหนักเจ้าพ่อสามเสียน
เลขที่ หนึ่งหกหนึ่ง หมู่ ยี่สิบเอ็ด ตำบลห้วยศักดิ์ อำเภอเมืองเชียงราย
ก็มีนายตาคำยอดอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายก็ระดมกันช่วยกันฉีดน้ำสกัดไฟ
แต่ไฟมันแรงเกินต้านจริงน้ำน้อยแพ้ไฟครับคุณผู้ชมครับ
เกินกว่าจะดับไฟได้ทันก็พอดับได้ก็อย่างที่เห็นนะครับคุณชิสา แล้วเนี่ย
ค่ะเห็นแต่เสาเลยนะครับใช้เวลาไปสี่สิบนาทีนะคะคุณ
เบื้องต้นตำรวจเนี่ยสอบถามทราบว่าเกิดขึ้นในขณะที่เจ้าของบ้าน
อยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งที่มันถัดไปอะนะคะเขาได้กลิ่นของเอ่อ
ไฟไหม้อะค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนไฟไหม้ออกมาดูก็ปรากฏว่าโอ้โห
โหไฟเนี่ยลุกไหม้บ้านที่อยู่ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วถูกต้องเลยค่ะ
ซึ่งบ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นตำหนักเจ้าพ่อสามเสียนจะทำอะไร
เอาไว้รับแขกที่มาดูดวงมาสะดอกเคราะห์วอดไปทั้งหลังเลยนะคะ
ตำรวจก็สันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนั่นแหละ
ส่วนมูลค่าความเสียหายก็กำลังอยู่ระหว่างการประเมิน
แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
แต่ดูแล้วเนี่ยก็ทำให้เสียอกเสียใจอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็คงต้องดูแลกันต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูแลเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านของพวกเราแต่ละคนให้ดี ครับ
คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับหลายคนเนี่ยก็ติดตามกันอยู่กับแม่น้ำหนึ่ง
รอกันอีกแล้วสำหรับสายตัวเลขสายเสียงโชคนะคะเธอบอกอย่างไรเธอบอกว่าประกาศประกาศเดี๋ยวรอดู
เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเธอได้ทำการวิเคราะห์แล้วว่าอะไรน่าสนใจ
รอบนี้ก็เหมือนกันไปดูความเคลื่อนไหวของเธอกันหน่อยนะคะความเคลื่อนไหวล่าสุดของแม่น้ำหนึ่ง
หรือว่านางสาวพิรดาธนโชจินดาเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กแม่น้ำหนึ่ง
ตอนสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นภาพนี้แหละคุณผู้ชม
ครับภาพปู่อนันตนาคาราชวิสุทธิเทวาบนแท่นบูชาอืม
พร้อมกับข้อความที่นักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญด้านตัวเลขอ่านแล้วใจเต้นแรง
ทาพารวยงวดนี้ขอเลขท้ายสองตัวกับรางวัลที่หนึ่งเด้อปู
เจอวันที่แปดเจอกันในกลุ่ม
กลุ่มไหนอะ โอ้ยกลุ่มของเขาอะเราก็ไม่รู้ไง
เอาก็ถือว่าเป็นการนัดหมายนะครับที่จะจุดทูบเลขปู่ล่วงหน้า
เฮ้ยนัดล่วงหน้าหรือเปล่า เออต้องคอยลุ้นกันนะ ก็ดูก่อน
เพราะก่อนหน้านี้แม่น้ำหนึ่งเคยประกาศว่าสมาชิกทั้งหลาย
เอาเพื่อให้ทันเดี๋ยวจะจุดแบบแต่เนิ่น
ค่ะจะได้เตรียมหากันได้ทันท่วงที
ล่าสุดเนี่ยนะคุณผู้ชมเมื่อวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมาคือ
วิเคราะห์เป็นเรื่องของสถิติเลยนะว่าตั้งแต่งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมถึงหนึ่งสิงหาคม
แต่ละงวดจะต้องมีเลขเจ็ดมีเลขเก้าสลับกันบางงวดนี้มาพร้อมกันทั้งเจ็ดทั้งเก้า
เพราะฉะนั้นก็เลยวิเคราะห์ว่ารอบนี้ รอบที่จะถึงสิบหกสิงหาน่าจะต้องมี
คืออย่างนี้วิเคราะห์กันเนี่ยนะอย่างกับเหมือนก่อนจะดูบอลคู่หนึ่ง
มันมีสถิติแพ้ชนะกันเท่าไหร่ปีที่แล้วเป็นยังไงปีนี้มาเจอกันอีก
อารมณ์คล้ายแบบเหมือนวิเคราะห์ฟุตบอลเลยอะ
อะแต่เรื่องของแม่น้ำหนึ่งนะครับเธอบอกว่าที่เธอชอบนะในงวดที่สิบหกสิงหาคมเนี่ย
เอาตามที่ขึ้นนะเขา พูดเองผมไม่ได้พูดนะบอกเธอชอบเนี่ย ห้า งวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคม
บางคนบอกว่าเอาแบบนี้ต้องรีบไปซื้อหาผมบอกเลยนะถ้าไปหาซื้อตอนนี้หมดแล้ว
ไม่ทันแล้วเหรอคะ เออห้าเก้าหาไม่ได้แล้วที่สำคัญบางคนบอกงั้นกลับไหม เอาเก้ามาอยู่ข้างหน้าก่อนก็ได้ กลับ
เก้าห้ามีหรือเปล่า เกลี้ยงทุกแผงครับ บางแผงที่มีอยู่บอกแบบนี้แล้วกันแล้วก็ไม่ได้สนับสนุนให้ไปซื้อด้วย เหรอ
ขายเกินราคาด้วย เขาบอกว่าโอ้โหก็ร้อยบาทอัพขึ้นไปอะต่อ ใบนะโอ้โหเลยด้วยความต้องการมันสูง อืมค่ะ
ต้องยอมรับว่าเธอเป็นคนที่มีอิทธิพลเรื่องของความเชื่อนี้มากนะคะแต่ก็อยากจะให้ฟังหูไว้หูแหละเพราะมันเป็นเรื่องของการวิเคราะห์
โอกาสที่จะผิดพลาดก็มีเหมือนกันเพราะว่าเธอก็ไม่ได้ถูกทุกงวดถูกไหมแม้ว่าสถิติจะมาดีก็ตามอย่างงวดที่แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ตรง
แล้วมีคนบอกเหมือนกันเรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องสถิติเหมือนคุณว่าน่ะเหมือนเรื่องฟุตบอลนั่นแหละนะคะมันก็มีผิดมีถูก
เรื่องราวพวกนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะดูแล้วก็ยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องของอุบัติเหตุต้องใช้ความระมัดระวัง จริงครับ
มีหนุ่มเมืองเลยคนนึงค่ะขับรถไปแล้วเสียหลักตกข้างทางปรากฏว่าคนขับเสียชีวิต
ส่วนผู้ที่โดยสารมาด้วยโอ้โหร้องไห้ฟูมไฟใหญ่เลยแล้วบอกว่าเมียผมตาย

เมาเหล้า เมาด้วย ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ล็อกล็อก
จะรักเมียมากนะบอกจะรีบไปหาเมีย
ร้องไห้ฟูมฟาย แต่ให้พี่เขาประถมพยาบาลก่อนยิ่งไปดิ้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเจ็บหนักกว่าเดิม
ใช่เป็นอุบัติเหตุนะคะ
ของ หนุ่มทำอาชีพติดตั้งจานดาวเทียมค่ะแต่ว่าไปเสียหลักอยู่ที่บริเวณริมถนนสายหล่มศักดิ์หลักเอ่อ
สายลมศักดิ์ด่านซ้ายจังหวัดเลยครับซึ่งข้างทางเนี่ยนะมันเป็นทางลาดชัน
รถก็เลยทะไหลลงไปไกลประมาณสักสี่สิบเมตรอะค่ะครับ
กู้ภัยสว่างคีรีธรรมและกู้ชีพอบตบ้านโป่งก็ต้องมาช่วยแล้วนำเครื่องตัดทางเนี่ย
มาตัดชิ้นส่วนรถยนต์แล้วก็พาคนเจ็บขึ้นมาก็เห็นเป็นสภาพแบบนี้
ผู้บาดเจ็บนะครับคนเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือนายพิชัยอายุยี่สิบสี่ปี
เขาปีนออกมาทางประตูฝั่งผู้โดยสารสภาพอย่างที่บอกมีเมาเล็กน้อยประมาณนั้น
มีอาการเมาแต่เขาบาดเจ็บไงแล้วเขาก็ร้องโวยวายว่าเอ้ย
ไปช่วยเมียผมด้วยเมียเมียผมตายแล้วเมียผมตายแล้ว
พูดอย่างนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับก็ต้องนำตัวมาประถมพยาบาลก่อน
แต่อย่างที่เห็นฮะผู้บาดเจ็บเขาดิ้นรนขัดขืนนะ
ต้องมัดร่างเอาไว้กับเปรย์สนามเพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปครับคุณชิสา
ส่วนผู้ที่ขับรถเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะกู้ภัยก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงอะค่ะ
จนนำร่างออกมาจากรถได้ แต่พอปรากฏว่าเห็นร่างนี้แล้วอ้าว ครับ
ไม่ใช่ผู้หญิงนี่ ไม่ใช่เมียของผู้บาดเจ็บเมื่อสักครู่นี่ เป็นผู้ชายค่ะชื่อว่านายนันทวัฒน์สิงห์สถิตอายุสิบเจ็ดปี งงสิเอาแล้วไหนบอกเมียผมตาย แต่คนมาข้างๆอะเป็นผู้ชายเอาแล้วยังไงอะ อ้าว อ้าว โอ้ นั่นน่ะสิอ้าวแต่สุดท้ายนะครับญาติมาถึงที่เกิดเหตุ
แล้วก็บอกว่าคนตายน่ะเป็นเพื่อนรุ่นน้องที่ไปติดตั้งจานดาวเทียมมาด้วยกัน
คนขับรถกลับบ้านไงส่วนเมียของผู้บาดเจ็บที่ร้องตามหานั่นน่ะ
เขาอยู่บ้านไม่ได้มาด้วยค่ะโอ้แต่ก็เข้าใจว่าคนเจ็บอะ
คงจะเมามากจนลืมไปคิดว่าเมียนั่งมาด้วย โอ้โหก็นึกว่าเมียเป็นอะไรไปไปซะแล้ว
ไม่ได้เป็นอะไรเมียอยู่บ้าน ยังสบายดีคุณนั่นแหละนะบาดเจ็บต้องรับการรักษา
อืมนะคะเห็นสภาพแบบนี้ก็เป็นห่วงแหละคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารหรือคนขับเองก็
ไม่อยากจะให้มืนเมากันนะคะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเรื่องสาเหตุว่ามีความเกี่ยวข้องกับ
การดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่านะคะเดี๋ยวรอตรวจสอบกันไปนะคะ
คุณผู้ชมและคุณชนะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะว่าเราฝากเพื่อนซื้อของอย่างหนึ่ง
แต่กลับได้อีกอย่างหนึ่งมามันไม่ตรงปกมันไม่ใช่มันคนละอย่างกัน
และอย่างผู้หญิงคนนี้ค่ะฝากใครคนหนึ่งซื้อ
แล้วก็มักจะได้อะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ
ไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าเธอฝากซื้ออะไร
ตัว มึงฝากกูซื้ออะไรนะ

ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเตี๋ยวหมูน้ำตก

ก็ฝากซื้ออย่างหนึ่งได้อย่างหนึ่งอะ ฝากน้ำตกหมู อ้าวแล้วสั่งอะไร
แล้วได้อะไรมา อ้าวแล้วมีน้ำตกไหม มีหมูไหม หมูน้ำตก
เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันถึงแม้มันจะมีคำเดียวกัน
อยู่ในประโยคแต่ว่าการเรียงผิดเนี่ยนะคะ
มันก็ทำให้เมนูอาหารผิดเออเออน้ำตกหมูก็คือเมนูที่เอามาทำคล้ายคล้ายลาบอะ
ถูกไหมเออแต่หมูน้ำตกความหมายคือก๋วยเตี๋ยวหมูแบบน้ำตก
เลือดเข้าไปเข้าใจไหมแล้วมีหมูกับน้ำตกไหมมันก็มี
แต่ว่ามันไม่ใช่เมนูที่ต้องการ เข้าใจไหม ก็เข้าใจ
แต่มันมีหมูกับน้ำตกไหมเล่า โอ้ยอย่างนั้น
ไม่ฝากแล้วถ้าสามีหรือแฟนจะเป็นแบบนี้

พึ่งไม่ได้แล้วล่ะนะเอาเป็นว่าเดลิเวอรี่ดีกว่าไหม

ไปซื้อบอกซื้อรสชาติช็อกโกแลต

อ้าวก็ใช่เอาไปถามว่าซื้ออะไร
คุณอยากบอกคุณก็บอกมาเลย

ลูกอ๋อลูกอมลูกอมช็อกโกแลตแต่ได้สตอเบอรี่มา

ไปข่าวต่อไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะ
เขาบอกว่าจบกันจริง
ขอแค่สิบนาทีปะโถ
ดันมาเจอวันนั้นเขาให้อะครับ

ขอสิบนาทีเด้อมื้อนี้เด้อ บ่

จบกันมื้อนี้สิบนาที

นาทีสิบนาทีก็ไม่ได้
ทำไม ก็เนี่ยเห็นไหมเนี่ยจะสิบนาทีจะสองนาทีก็ไม่ได้เท่านั้นแหละ
ทำไมล่ะขอแค่สิบนาที
เฮ้ยวันนี้มันวันแดงเดือด
นี่ไม่พูดเยอะเจ็บคอเอาไปดูเองแล้วกัน
มีคนบอกดีนะที่ยังมาในสภาพใหม่ ยังเป็นชิ้นที่ยังไม่ได้ใช้

ก็เตือนแบบนี้เตือนแบบพอหอมปากหอมคอไม่ให้รู้สึกสะเทือนใจมาก
มันมีกิจกรรมอื่นเยอะแยะที่จะช่วยกระชับความสัมพันธ์

เรื่องของการพาไปทานข้าวพาไปดูชมนกชมไม้ออกไปนอกบ้านไม่ได้
ก็ดูทีวีร่วมกันก็ได้เหมือนกัน

มีอะไรให้ทำกันตั้งเยอะตั้งแยะ

ยังไงก็ได้ขอให้มีความสุขกัน

ปกติแล้วเนี่ยภรรยาเขาก็

กลับดึกเขาก็จะแอบบ่นนิดนึงไงเป็นห่วงไงคะคุณ บางคนไม่บ่นนิดนึงอะเยอะเลยแต่เรื่องของเรื่องเป็นยังไง
เอามันมีเหตุการณ์ค่ะเพราะว่าอะไรโทรไปก็ไม่รับไลน์ไปก็ไม่ติดก็ต้องโดนแบบนี้นะคะ อืม ใจใจเย็นเจี๊ยบโอ้โหตายแล้ว โอ้โหเฮ้ยผัวกลับดึกโชว์ด้วยโชว์ออฟด้วย

ใจเย็นเจี๊ยบใจเย็นขอวะใจเย็น
โอ้โห โอ้โห
ในสารภาพมันก็จะได้โทษหนักก็ได้เป็นเบา
ยาวเฟ้ยเลย
เห็นแบบนี้แล้วก็เสียวสันหลังแทนนะคุณชนะ
โอ้โหคุณสามีกำลังถอยรถกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
แต่อาจจะกลับผิดเวลานิดหนึ่ง

ไม่รู้แต่ว่ามาแล้วเจ้าหน้าที่มาแล้ว
ขอเค้นถามความจริงหน่อยซิว่าเกิดอะไรขึ้น

คุณสามีเห็นท่าไม่ดีทำไงรู้ไหม
นี่จ่ายใต้โต๊ะก่อนเลย ควักเลย ไม่ใต้โต๊ะต่อหน้าต่อตาเลยอะหลายใบด้วยนะ
เออนี่ ใส่โทษจะหนักนะคุณชนะ

ได้เจอข้อหานักแน่เลยเตรียมเอาไว้สักปึกหนึ่ง
แล้วก็เก็บไว้รักษาตัวเองด้วยส่วนหนึ่งเผื่อ เผื่อมันลดโทษไม่ได้ เผื่อว่าจะเกิด เพราะฉะนั้นเจรจากันที่จะออกไปไหนนะกับกี่โมงกี่ยามอันนี้

ไม่ดูแบบว่าเราต้องเข้าถึงอารมณ์ของ
ข่าว อ๋อคุณคุณเขาอกเข้าใจของผู้ชายคนนี้เหมือนประหนึ่งว่าคุณเองก็เป็นแบบนั้น เพื่อนผมมาสิชอบมาเล่าเรื่องแบบนี้ให้ฟังผมก็เลยลองเอาประสบการณ์นั้นมาเผยแพร่ให้คุณผู้ชมดู บ้าน ใครเป็นอย่างนี้ ลองไลน์มาคุยกับเราได้นะครับ คุณพ่อบ้านใจกล้าทั้งหลาย ค่ะคุณเล่า ได้เหมือน เป็นตัวเอง ค่ะเอานะมันก็เป็นเรื่องธรรมดา นะคะคุณผู้หญิงเขาก็อยากจะให้งานบ้านเป็นระบบระเบียบบางอย่างก็เกินแรงเขาก็ช่วยได้ก็ช่วยด้วย เออ

ข้าวให้มันนี่ค่ะกะเพราพริกใส่เอ็นไก่ เป็นจั่งใดคะ รู้อยู่ว่าข้อยมักกินเผ็ดน่ะ ก็บ่น่าเฮ็ดขนาดนี้ กินค่ะ กินเข้าไปบ่กินเครียด เป็นยังไงบ้างคะ มันอร่อยมากครับทุกคน มันอร่อยมากครับทุกคน แจ๋ว เขายังเมตตานะยังทำอาหารให้ทานอะ
ลองบอกว่าไม่อร่อยเด้
จะโดนจานคว่ำใส่หน้าเลยล่ะ

เจ้าก็รู้ว่าคอยชอบกินเพชร
แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเพชรขนาดนี้

แล้วก็ไม่ยอมง้อเราให้เราโกรธข้ามคืน
ตื่นเช้ามาเราก็ยังทำหน้าที่ศรีภรรยาทำอาหารให้ใช่ไหม

ต้องบวกรสชาติไปให้มันแบบทานไม่ได้
จริงต้องกินไม่กินเดี๋ยว มีเรื่องแล้วมีเรื่องซ้ำซ้อนด้วย ค่ะ

ไม่มีเพราะว่าอะไรที่เผ็ดที่สุดรู้ไหม
คือ ตัวคุณไงงี้ใช่ไหม
จะบอกแบบนี้หรือเปล่าว่าคุณมันแซ่บที่สุดแล้ว
ไม่มีอะไรเผ็ดหรือแซ่บเกินดิฉันแล้ว
นี่ไง โอ้โห ถูกไหมถูกไหม ไม่
แต่ว่าจริงเรื่องของการโกรธข้ามคืนไม่ดีจริงนะ
ควรจะต้องพูดคุย เออ ต้องเคลียร์กันให้จบ
หรือว่าถ้าเกิดข้ามคืนมาแล้วไม่จบก็ต้องจบภายในวันนี้
ดีที่สุดนะครับคือ หลับไปด้วยกันนอนคุยกันให้จบตรงนั้น

อู้อ้าอี้อู้อะไรก็ว่ากันไป
คือลิ้นไก่สั้นไง ลิ้นไก่สั้นไงเอาเอาเอาคือคุยให้จบ
คือง่วงไงเวลาง่วงก็จะพูดจาแบบว่าไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่

ไปดูเรื่องนี้นะครับไปดูคลิปหนึ่ง
เห็นการเล่นสเก็ตบอร์ดผมก็ชอบอยู่นะลีลาการเล่นก็สนุกดี
แต่เห็นยูนิฟอร์มที่ใส่แล้วเนี่ยบอกตรงใจคอผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
เอาบอกไว้ก่อนนะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบกีฬาชนิดนี้
คือผมเล่นไม่เป็นแต่ผมชอบดูเพราะลีลาการเล่นมันสนุกดีนะ
แล้วก็ชื่นชมนะใครที่มีความสามารถด้านนี้

แต่เห็นคลิปนี้เนี่ยโอ้โหหลายคนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะนะคุณชิสา
อกตกใจอยู่ไงเพราะมันเป็นเฮ้ยเป็นเป็นพระน่ะนะใส่ใส่สบงจีวรมาเลยแบบนี้ค่ะ
ก็คือสามะเนนะเองนะคะได้โพสต์คลิปในกลุ่มสเก็ตบอร์ดไทยแลนด
แล้วก็มีระบุข้อความที่ถามว่าต้องแก้ตรงไหนมั่งครับ
ก็คงจะหมายถึงท่วงท่าลีลา อะไรอย่างนั้นนะคะ
แล้วก็มีการบอกว่าให้ตามคลิปอื่นได้ในไอจีเจริญพร

นอกจากนี้นะคะก็ยังแปะว้าของแบรนด์รองเท้าที่สวมใส่เป็นแบรนด์นอก
ราคาคู่หนึ่งสามสี่พันบาทด้วย
พร้อมทั้งระบุพิกัดเพจของการสั่งซื้อเหมือนรีวิวประมาณนั้นด้วยค่ะ
อย่างนี้ครับคุณผู้ชมคลิปนี้สั้นแต่หลายคนสนใจ
ส่วนใหญ่นะก็ไม่ได้สนใจในเรื่องท่าทางสักเท่าไหร่

ถามว่าถ้าโอเคไหมโอเคเก่งแหละไม่ได้ว่ากัน

ก็ใส่ชุดชุดเขาเรียกอะไรอะชุดพระ
ใช่ไหมหลายคนบอกว่าเอ๊ะควรจะต้องสำรวมกว่านี้ไหม
ถ้าเป็นพระอะเนาะเออก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี
ประมาณว่าเอาอย่างนี้ละกันจะเล่นสเก็ตบอร์ดมันก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่ง
ผมไม่ได้ว่าอะไรนะแต่มันก็อยู่ที่สถานะอะเนาะ
ใช่ค่ะคือมีคนตั้งข้อสังเกตว่าสามเณรกลุ่มนี้หรือรูปนี้
อาจจะเคยเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่แล้วก่อนที่จะมาบวชก่อนที่จะมาเป็นสามเณร
ก็ยังคงอยากเล่นอยู่แต่ว่าถ้าตอนนี้ครองสมณเพศอยู่
ก็ไม่ควรจะทำแบบนี้อะไรอย่างนี้
ถ้ามีเวลานะออกมาชี้แจงซะจะได้หายสงสัยเนาะ ค่ะ นะคะ
มาดูเรื่องเตือนภัยคนใช้รถใช้ถนนกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
รถเยอะเราก็ต้องใจเย็นนะคุณชนะนะ
มีเหตุการณ์หนึ่งนะคะคนขับรถยนต์จอดขวางทาง
แล้วทำไงต่อรู้ไหมเขาเกิดเหตุการณ์ไม่พอใจกันค่ะ
จนกระทั่งว่าคนขับรถกระบะคู่กรณีลงมาใช้ไม้ฟาดกระจกหน้ารถนะคุณผู้ชม
มันเกิดเหตุการณ์ยังไงไปดูกันหน่อยค่ะ

ปิดประตูดิ ปิลี่ แม่งเลยรถมันอะ
ไปไหนลี่ ไปเลยไปเลยดิ

น่ะมาดุ่มเดินดุ่มมาเลยอะค่ะ

เนี่ยครับ เออ กล้องก็บันทึกภาพไว้ไม่ได้เลย

แต่จะบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดอยู่แถวถนนคุ้มกล้าวมุ่งหน้าสุวินทวง
ช่วงเวลาของเวลาเนี่ยก็ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
โดนไม้ฟาดลงไปรถได้รับความเสียหายก็คือกระจกรถนั่นเอง ค่ะ
แล้วก็เขาเนี่ยนะฮะผู้เสียหายนั่นแหละที่ถ่ายคลิปไว้เขาไปแจ้งความนะที่สนฉลองกรุงด้วย
เอางี้ละกันแฟนเพจนี้ที่เขาโพสต์คลิปนี้ไว้ก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะ
ก็พอเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยมันก็ชวนให้เข้าใจได้ว่าโอ้ไปเจอกับคนหัวร้อนเข้า
ไปเจอกับคนที่แบบว่าโอ้แบบว่ายังไงเหมือนกับว่ามีเรื่องมีราวกันแล้วก็ลงมาทำร้ายทำลายข้าวของทรัพย์สินเสียหาย
แต่อย่างที่ผมบอกมันน่าจะมีที่มาที่ไปถูกไหมคุณชิสา ใช่ค่ะทีนี้ก็มีข้อความหนึ่งนะคะที่คาดว่าน่าจะเป็นภรรยาหรือว่าผู้หญิงที่มาในรถยนต์คู่กรณีนั่นแหละ
เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็เล่าเหตุการณ์เนี่ยยาวเลยนะบอกว่าคุณเป็นคนขับรถแบบไหนกันในรถของฉันนี่มีลูกอ่อนแล้วคุณก็เบิ้ลเครื่องใส่อยู่นั่นแหละปาดไปปาดมา
ตอนสามีฉันเปิดกระจกบอกว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ขวางหน้าอยู่ ทำไมคุณไม่เอาคลิปลงตั้งแต่ต้นคือมันมีเหตุการณ์มาก่อนหน้านี้แต่ เขาเลือกที่จะลงคลิปเฉพาะท่อนนี้ แล้วทำให้คนในรถเก๋งเนี่ยเกิดความเสียหายมันเหมือนบิดเบือนความจริงอะค่ะ เขาก็ยอมรับด้วยนะว่าสามีของเขาเนี่ยใช้อารมณ์จริงนะแต่คุณดูหอืม อืมครับ อืม น่อยรถฉันมีลูกอ่อน นะคะอาจจะไปมาอาจจะไม่เร็วมากนักนะคะแต่คุณก็ยังเบิ้ลไม่หยุดเบิ้ลรถเหมือนอืม ครับ
แข่งอะ เขาก็พูดต่อด้วยว่าแบบเนี้ยนะคะ เป็นเป็นรถที่ขับไม่สุภาพเลย เป็นคนขับรถส่งของก็ต้องสุภาพหน่อยถ้าไม่งั้นต้องร้องเรียนบริษัทนะคะ อืม อืม เอางี้ละกันล่าสุดมีรายงานว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะครับก็ได้ไปเจรจาตกลงค่าเสียหายกันละแล้วก็คดีความกันด้วยที่สน.ฉลองกรุงนั่นแหละเอางี้ละกันคุณผู้ชมเรื่องราวบนท้องถนนนะ มันไม่มีทางหรอก
มันจะเป็นไปได้ดั่งใจของแต่ละคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมต้องใจเย็นๆจริงนะอย่างที่ บอกฮะทุกคลิปทุกเรื่องราวผมเชื่อว่ามันมีที่มาที่ไป จริงค่ะ อืมใช่ค่ะบางทีเราเห็นแค่เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งแต่ว่าเราตีความมันเป็นตุเป็นตะก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าเราก็อย่าเพิ่งตัดสินใคร นะคะส่วนการที่เราขับรถเราก็ต้องดูแลตัวเองใจเย็นๆด้วยเหมือนกันเคารพกฎจราจรด้วยเหมือนกันนะคะ อืม อีกคลิปหนึ่งนะครับคุณชิสาอันนี้ค่อนข้างจะชัดนะครับเป็นคลิปชายหนุ่ม
ติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลารถชนกันเนี่ยฮะคนที่ขับรถหรูนะครับโดนรถชนไง
น่าจะชนท้ายลงมาก็ต่อยคนนี้อายุน่าจะเยอะหน่อยนะครับ
ใช่ครับเหตุเกิดเนี่ยบริเวณแยกไฟแดงท้ายทองหล่อฝั่งเพชรบุรีนะ
เอาล่ะแบบนี้นะครับก็เป็นเรื่องเป็นราวครับคลิปนี้จริงแล้วมีความยาวประมาณสักสองนาที
ห้าสิบสามวินาทีเกือบเกือบสามนาทีแหละครับพลเมืองดีคนหนึ่งเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้
คือก่อนหน้านี้เนี่ยรถของคู่กรณีทั้งสองรายมาชนกันชายที่ลงมือก่อเหตุขับรถหรูนะครับ
ส่วนคุณลุงที่ถูกชกลงไปเนี่ยก็ขับรถคันนี้ คันเล็กเนี่ยนะคะ
เล็กเล็กคันนี้เนี่ยครับ ตอนแรกน่ะเกิดการโต้เถียงกันไปกันมา เป็นรถรุ่นเก่าแล้วล่ะ
สักพักครับลงไม้ลงมือกันเลยคือพลเมืองดีคนที่ถ่ายคลิปเขาเห็นท่าแล้วล่ะ
ว่าอาการไม่น่าจะดีต้องเก็บหลักฐานก่อนอะ อืม
แล้วพลเมืองดีเขาก็เลยวิ่งไปช่วยนะครับค่ะซึ่งผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ย
เขาก็ให้เหตุผลบอกว่าก็เขาชนรถผมอะนะคะ
เกิดได้ทุกที่ทุกเวลาไม่เห็นต้องลงไม้ลงมือกันเลย
เพราะว่าถ้าชกแบบนี้ก็เป็นคดีแล้ว

คนที่ต่อยก็เป็นคนแก่ด้วย
เป็นผู้สูงอายุด้วยครับโอ้โหแล้วผิดนะเนี่ยอย่างนี้ไปทำร้ายร่างกายครับ
กมือเรียกตำรวจที่ผ่านมาพอดีให้ควบคุมเหตุการณ์กันหน่อย

ฝ่ายของชายหัวร้อนเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
คือพลเมืองดีเขาเล่าตามเหตุการณ์ที่เขาเห็นอืม
แล้วก็มีคลิป หลักฐานทั้งหมดด้วยนะคะไปฟังกันหน่อยค่ะ นักเลงนี่หว่าไปเลยครับเดินหน้าหน่อยครับเดินหน้า ขับรถหรูรวยก็รวย ทำอย่างนี้โคตรกระจอกเลยอะ คุณน่ะด่าเขาก่อน ผมได้ยินอยู่
มีพยานมีคลิปอีก ชัดเจนนะครับ ค่ะ หลักฐานเพียบ
พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนมาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ผู้ก่อเหตุนะครับ
ว่าทำอย่างนี้โอ้โห รับไม่ได้อะค่ะ
บางคนก็บอกว่าเอ้าก็ถ้ารถชนไม่ว่าจะรถแพงรถแบบไหนอะไรยังไง
ก็เรียกประกันสิ รถมันมีประกันอยู่แล้วอะ ก็นั่นแหละ
หรือถ้าไม่มีประกันก็เจรจาพูดคุยรอคุณตำรวจเข้ามานะโอ้โห
ไม่ใช่มาตัดสินเองมาลงโทษเองแบบนี้ เอาบางคนบอกว่า
ถ้าคุณลุงนอนในโรงพยาบาลเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ถือว่าบาดเจ็บสาหัสนี่
โอ้โหโทษหนักรุนแรงเลยนะ ค่ะจากที่ตัวเองเป็นฝ่ายที่อาจจะต้องได้รับการชดเชย
เพราะถูกชนกลับเป็นคนต้องรับผิดชอบที่สาเหตุที่ไปทำให้คนอื่นเขาบาดเจ็บด้วยใช่
อันนี้ก็เตือนกันแล้วกันเข้าใจว่าบางทีมันก็มีอารมณ์เหมือนกันเนาะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเพจดังเขาโพสต์คลิปคลิปนี้นะคะเป็นเรื่องราวของลุงคนหนึ่งไปบุกบ้านหญิงสาว
แล้วขู่จับฆ่าปาดคอด้วยโอ้โหก็มีเหตุการณ์ชุนละมุนวุ่นวาย
ถีบประตูที่ล็อกเอาไว้จนประตูพังเสียหายแบบนี้เลยค่ะ
ล็อกบ้านไว้เด้อค่ะ ยันพัง นี่

นี่ก็ห้องหนูเมื่อนั้น ห้อยยัน ยันเขามา
เหล็กงอเหล็กล็อกประตูงอ โยก
อะก็ ความเสียหายนะเกิดขึ้น เยอะแยะเลยนะคะทาง เฟซบุ๊ก
ข้อความบอกว่าลุงคิดอะไรอยู่แค่บุกเข้ามาในบ้านเนี่ยมันก็ผิดแล้วอืม
ทำให้บ้านเขาเสียหายอีกก็เป็นคดีอาญาเลยนะส่วนผู้หญิงที่ในบ้านเนี่ยนะ
ที่อยู่ในบ้านเขาก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบเนี้ยก็คือลุงคนหนึ่ง
เคยมา ลวนลามเธอ เขาบอกแบบนั้น ยังข้าง เขาว่าอย่างนั้นนะเขาว่าอย่างนั้นอืม
แล้วต่อมาก็มาพังประตูห้องวันนี้กลับมาอีกคลุ้มคลั่งมาเหมือนจะอารวาสอะค่ะ อืม
ตัวของผู้หญิงคนนี้เขาก็กลัวเลยไม่ให้เข้าบ้านอืม
ทางพ่อกับย่าของฝ่ายหญิงก็บอกว่าโอ้ยอย่าไปพูดให้ใครเขาฟังแบบนี้นะ อืม
เราอะอยู่คนเดียวจะไปทำอะไรได้อืม
แล้วล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเธอบอกว่าลุงเนี่ยตามมาอารวาสถึงบ้านพี่ชาย
ครูด้วยบอกว่าจะฆ่าปาดคอ
ตอนนี้เธอก็เลยไปแจ้งกับทางผู้ใหญ่บ้านอีกหมู่บ้านไว้แล้วอะนะคะ
แล้วก็พี่ชายก็มารับตัวอยู่บ้านเหมือนกัน ใช่ อ่าก็กลัวจะเป็นอันตราย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เธอจะลองไปแจ้งความตำรวจที่สอนอดูนะคะ
ส่วนในวันนี้นะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังบ้านเกิดเหตุนะครับ
ในหมู่บ้านหนองบัวชัยวานหมู่แปดตำบลโนนสังอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ
ซึ่งบริเวณตรงนั้นก็อยู่ใกล้กับบ้านของผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ
ไปพบกับนางสาวอำนวยบัวแย้ผู้ใหญ่บ้านนะครับก็เล่าให้ฟังว่าบ้านอยู่ติดกัน
แต่ตัวของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกว่าไม่ได้ยินเสียงนะที่ว่าขู่จะฆ่าปาดคออะไรเนี่ย
ได้ยินแต่เสียงทุบบ้าน แต่ถ้าถึงขนาดนั้นน่ะ
บอกเลยนะว่าเอ๊ะทำไมไม่มาแจ้งผู้ใหญ่แล้วแต่กลับไปบอก
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามมันอีกหมู่บ้านนึงค่ะให้มาทำไมไม่มาแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านนางสาวอำนวย
นางสาวอำนวยยังบอกอีกนะครับว่าเอาจริงนะก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะเนาะ
แต่ก็ได้ยินเสียงนะคือลุงของเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุ
ทุบประตูบ้านเข้าไปจริง แต่หลานสาวที่เป็นลูกของน้องชายเนี่ย ค่ะ
เขาก็ไม่ยอมเปิดประตูให้คือเรื่องของเรื่องมีการเหมือนประมาณว่า
จะเข้าไปในบ้านแต่อีกคนไม่ให้เข้าบ้าน อะไรลักษณะแบบนี้ ค่ะเออ
ไปลองฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านดูฮะ บ้านติดกันเลย
แต่มันไม่ได้ยินค่ะ ไม่ได้ยินคำพูดว่าจะปาดคออะไร ไม่ได้ยิน
เวลาประมาณเท่าไหร่ครับผู้ใหญ่ อืมไม่รู้ว่าเกิดตอนไหนเนาะ ไม่รู้ค่ะเพราะว่า ถ้าถ้าถึงขนาดนั้น
ทำไมเขามาเรียกผู้ใหญ่ เพราะว่าบ้านติดกัน
ดันไปบอกผู้ใหญ่หมู่ เออไปไอ้บอกผู้ใหญ่อีกหมู่หนึ่งอะค่ะ
แต่ผู้ใหญ่ตรงนี้ไม่ทราบไม่ทราบจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่
ได้ยินเสียงที่เขาทุบประตูไหมก็ได้ยินเสียงลุงเขาทุบประตู
คือหลานเขาไม่ยอมเปิดให้นะคะ เขาจะเข้าบ้านแต่เขาเข้าไม่ได้
เอางี้นะครับเพื่อความเป็นธรรมเราจะไปถามคุณลุงที่อยู่ในคลิปนั่นแหละ
ลุงที่อยู่อีกฝั่งนึงที่เขาโดนกล่าวหาน่ะ
อยู่บ้านเลขที่สี่สิบห้าหมู่แปดตำบลโนนสัง
เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าบ้านหลังเกิดเหตุนะ
แล้วเขาเนี่ยบอกว่าหลังทำประตูและรั้วบ้านให้เพื่อนบ้านเสร็จแล้ว
เขาก็กำลังกลับบ้านแต่เข้าบ้านไม่ได้เพราะว่าประตูมันล็อกจากข้างใน
เขาก็เลยเดินวนดูรอบบ้านเห็นหน้าต่างรอบบ้านมันปิดผ้าม่านไปหมดเลย
ไม่มีทางเข้าเลยตอนนั้นเขาก็ไม่ทราบนะว่าหลานอะ
พาเพื่อนไปเที่ยวกินเหล้าที่ไหนมาแต่พอ พากันมาที่บ้านเนี่ย
บอกว่าพากันมาหลายสิบคนโอ้ยังไงดีล่ะเนี่ย
บอกว่าเขาเข้าไปเขาพบขวดเหล้าแล้วก็เสื้อผ้าเกลือนเต็มบ้านเลยนะ
เอางี้ไปลองฟังเขาเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นเลยดีกว่าฮะ
พอดีเข้าบ้านไม่ได้มันล็อกบ้านแล้วก็มีผ้าม่านปิดเบิด
เขามาบ้านน่ะ ผมก็เลยถีบประตูเข้าไปเนี่ย
ขวดเหล้าเสื้อผ้า นี้เราเราฟังข้อมูลจากหลายคน
ส่วนหญิงสาวเองเนี่ยนะคะก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้
ทางทีมข่าวเองก็พยายามจะสอบถามข้อที่จริงจากเธอ

ถ้าอยากจะให้ข้อมูลกับเราเพิ่มเติมก็ติดต่อกลับไปยังไทยรัฐทีวีได้เลยนะคะ
เรื่องนี้ก็จะได้เคลียร์กันไปว่าตกลงเกิดอะไรกันแน่
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าไปดูพ่อหนุ่มคนนี้หน่อย
กำลังทำภารกิจสำคัญนี่นี่นี่นับนับนับนับนับเลย
เอ๊ะเขาทำอะไรอยู่บอกเลยว่าช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในช่วงนี้นะครับไปดูภารกิจของพ่อหนุ่มคนนี้หน่อย
ดูซิว่าเขาจะทำสำเร็จหรือ ไม่ ไป ค่ะ

ทุกคนมันแอบซ่อนเงิน

เป็นความคิดถึง เฮ้ยมันแอบซ่อนเงินอะ เท่าไรเธอจะอยู่ ใน
อะ
โทษที่ฉันเก็บซ่อน ความเป็นจริงเอาไว้ต่อไปไม่ไหว

เกม เกมโอเวอร์
จบกันจะลากันไปด้วยภาพความน่ารักของน้องเหมียวใส่ชุดออกไปหาเห็ด
รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐติดตามด้วยช่วงนี้หมดเวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ

สวัสดีครับ